ไปดูเรื่องอัศจรรย์นะฮะย้ำว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคลที่จังหวัดอ่างทองนะฮะ
เขามีเหตุการณ์เพลิงไหม้ทุ่งย่าแต่กลางทุ่งย่ามันมีสารเจ้าแม่อยู่
ตั้งอยู่แล้วสารเจ้าแม่ทำจากไม้ ค่ะ
ไฟไหม้หมดเลยนะฮะแต่สารเจ้าแม่ที่ตรงกลางเนี่ย

เป็นความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ครับ
นี่แหละฮะก็เป็นคลิปที่กู้ภัยทางด้านดับเพลิงเขาถ่ายเอาไว้
เขาบอกว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ครับนะฮะ
สารเจ้าแม่ทุ่งหนองทองอยู่ที่อ่างทอง

คือสารเจ้าแม่ทำจากไม้นะฮะไม้ทั้งหลังเลย
ก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นอิทธิฤทธิความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่แหละนะฮะ
ที่ทำให้ทุกคนได้เห็น
คลิปนี้โอ้พอมีการโพสต์ไปคนก็วิจารณ์กันเยอะมาก
ก็บอกว่าก็นี่แหละความศักดิ์สิทธิ์นะนะไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่เขานะฮะ
อัศจรรย์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลเมืองเพชรทอง
รับแจ้งว่าเกิดเพลิงไหม้ที่บริเวณกลางทุ่งนานาทุ่งหนองทองหมู่สี่
ตะบนแสวงหาอำเภอแสวงหาที่อ่างทองนะก็ลุกลามเป็นวงกว้าง
เมื่อไปถึงจุดเกิดเหตุครับก็เร่งฉีดน้ำควบคุมเพลิงที่กำลังลุกไหม้บริเวณทุ่งนา
เนื่องจากว่ามันมีย่าแห้งแล้วก็มีต่อสั่งข้าวเป็นเชื้อไฟอย่างดีมาก
ทำให้เพลิงนั้นลุกไหม้ขยายวงกว้างอย่างรวดเร็วขณะที่กำลังดับเพลิงอยู่
ภาพที่เห็นคือเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจเพราะว่าสารเจ้าแม่ทุ่งหนองทอง
อยู่กลางกลองเพลิงแบบนี้ไม่ถูกเพลิงไหม้ได้อย่างไร
นะฮะเพราะว่ารอบนั้นเนี่ยจะถึงแล้วอะครับ
คือไม่มีร่องรอยความเสียหายใดเลย อยู่ดีไฟก็หยุดอยู่ตรงนั้นนะครับ
ไม่ลามเข้าไปนะฮะคือสารเจ้าแม่เนี่ยเป็นสารไม้นะฮะ
กว้างยาวสักประมาณเมตรห้าสิบนะหลังคาสังกษีแล้วก็เป็นเสาปูนสูงสักเมตรยี่สิบนะ
เป็นสารที่ชาวบ้านเขาเขาสร้างขึ้นมาแล้วก็นับถือสืบทอดกันมาเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยครับ
โดยนายสัมพันธ์น้ำทองนะฮะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่เป็นคนถ่ายคลิปก็บอกว่า
เขาบอกว่ามันเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของสารเจ้าแม่ทุ่งหนองทอง
ใครไม่เชื่ออย่าไปลบหลู่นะหลังเปลวเพลิงลุกไหม้รอบบริเวณศาล
แต่สารยังคงตั้งอยู่ไม่มีเพลิงเข้าไปไหม้เลยแม้แต่นิดเดียว
นะก็เชื่อว่าเป็นอิทธิฤทธิความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่นะครับ
นี้ก็คือไฟที่ลุกไหม้นะครับโดยบริเวณโดยรอบแล้วก็ ด้านล่างนี่หมดเลยครับนะครับข้าวของต่างๆไม่มีเลยนะครับแล้วก็จะส่วนตัว นะครับส่วนศาลเนี่ยไม่มีไม่มีความเสียหายแต่อย่างใดไม่
นักข่าวก็ไปถามชาวบ้านต่อคุณจำนงอายุแปดสิบเอ็ด
แล้วบอกว่าเกิดมาก็เห็นสารเจ้าแม่ตั้งอยู่แล้วตรงนี้ตั้งแต่เกิดเลย
ก็คาดว่าน่าจะอายุมากกว่าคุณตาก็คงประมาณสักร้อยกว่าปีอะนะ ศาลเนี่ยนะฮะนะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ขอแล้วก็แก้บนด้วยเอาประหลัดขิกไปถวาย
ใหญ่บ้างเล็กบ้างก็ว่ากันไปที่ผ่านมาก็เกิดเพลิงไหม้หลายครั้ง
แต่สารเจ้าแม่ไม่เคยถูกเพลิงไหม้เลยนะครับ ศาลนี้ก็ตั้งแต่เกิดมาเห็นมีศาลตั้งอยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่ดั้งแต่เดิมมาเคยไหม้มาหลายปีแล้วก็ไหม้เพราะรอบรอบ
ก็ย้ำนะฮะเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ